ถามตรงๆ กับ จอมขวัญ คืนนี้ เปิด เวทีดี เบตแทน รัฐบาล เชิญนอมินีสอง ฝ่าย ถก ปมร้อนรถหรู กระทบตำแหน่งสังฆราชหรือไม่ ที่ ร้อนแล้วก็แหลมคม มาก สำหรับ ในการต้น รายการต้นเครื่อง ถาม ตรงๆ นะคะ
คันเดียวกันและแยกการนำเข้ามานะก็ยังผิดอยู่นะถือว่าเจตนาหลีกเลี่ยงภาษี
ตรงนี้ชัดเจนว่าใช้เอกสารปลอม
ห้ามพลาดไทยรัฐนิวส์ โชว์ คืนนี้ สิบเก้า นาฬิกา การจดทะเบียนนะครับก็ต้องยอมรับว่า